เมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากันนะครับที่จังหวัดเลยนะฮะ
ในพื้นที่ถนนสายหนองหินภูกระดึง
บ้านสะพานยาวตะบนห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
แล้วบ้านที่เขาอยู่ริมถนนเนี่ยถนนนั้นชื่อถนนมะลิวันนะ

โอ้โห ตำรวจบอกว่าไปไปมามาเนี่ย อาจจะประมาทร่วม
คือยังไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดใช่ไหมคล่อมเลนทั้งสองคันเลยอะ
คือทั้งสองฝั่งมากันเนี่ยต่างฝ่ายต่างคล่อมเลนอะ ค่ะ
ไม่มีใครอยู่เลนใครเลยอะอืมแล้วเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนที่เห็นไหมจะมีคนนั่งท้ายกระบะกระเด้งกระดอนเลย
ตกลงมากันเต็มเลยเนี่ยเอาเป็นว่าทั้งสองคันเนี่ย
ในที่เกิดเหตุตายสามเจ็บสิบเอ็ดค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้ที่บาดเจ็บเสียชีวิตเพิ่มอีกสอง
ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตห้าศพนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
รถกระบะอีซูซูตอนเดียวชนประสานงากับรถกระบะโตโยต้าแคป
กลางเลนถนนเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นางศรีตานโสธรรมมงคลเจ้าของบ้านที่ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ที่อยู่ริมถนนเลยนะครับถนนมะลิวันในพื้นที่หมู่สามตะบนห้วยส้ม
อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย บอกว่าขณะเกิดเหตุ
นั่งกินข้าวอยู่ในบ้านกับครอบครัวได้ยินเสียงเบรกรถมาแต่ไกล
จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังตู้มก็รีบลุกขึ้นมาดู
แต่ก็ยังไม่กล้าไปดูคนเดียวนะแล้วก็มีลูกสาวกับลูกเขยเนี่ย
วิ่งมาดูด้วยกันบริเวณดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มีทั้งเจ็บและตายทั้งทั้งที่เป็นทางตรง
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเหตุบ่อยขนาดนี้นี่
ชาวบ้านตรงนั้นบอกนะครับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ไปดูที่เกิดเหตุพบว่าเป็นถนนทางตรงนะครับ
พื้นผิวจราจรก็ไม่ได้ชำรุดไม่ได้ชำรุดไม่ได้ขลุขระนะ
ที่เกิดเหตุก็ยังมีเศษอะไหล่รถอยู่แถวริมถนนด้วยนะครับ
กลางถนนตำรวจก็นำสีสเปรย์มาพ่นเป็นจุดเกิดเหตุเอาไว้
ชนประสานงากันแบบคล่อมเลนกลางถนนทั้งคู่เลยนะฮะ
นางอรุณีจันนามเรืองหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
ที่ตอนนี้แพทย์ก็ยังให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูกระดึงนะครับ
บอกว่าตัวเองนั่งท้ายรถกระบะอีซูซูมากันสิบคน
มาจากอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
เพื่อจะไปส่งพระและไปเยี่ยมญาติที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
กระบะคันหนึ่งนะแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
แต่คนอื่นเนี่ยโอ้โหเจ็บกันเยอะเลยนะครับ
ก็ตลอดทางเนี่ยก็หลับกันมาฮะแม้ว่าจะนั่งท้ายกระบะนะ
แล้วจู่ก็ได้ยินเสียงดังโครม
รู้สึกตัวอีกทีก็คือตัวเองกระแทกกับกระบะหลังคนขับ
แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลยมาฟื้นอีกทีคือที่โรงพยาบาล
ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงหลังนะครับ
ส่วนนายสุริยาศรีเมฆคนขับกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย
ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเมื่อเช้าวันนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของนายบุญอินแขนอายุหกสิบเก้าปี
กับนางลมอินแขนอายุหกสิบห้าปี
เป็นสองสามีภรรยาที่ขับรถกระบะโตโยต้าซึ่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ญาติได้ทำพิธีทางศาสนาอยู่ที่บ้าน
นางลำดวนพงสนิทลูกสาวของผู้ตายทั้งสองบอกว่า
มีรางสังหรณ์ตั้งแต่ตอนพ่อจะออกจากบ้านเพื่อไปประชุมสหกรณ์ที่อำเภอหนองหิน
ตอนนั้นได้เตือนพ่อเพราะว่าพ่อเป็นคนขับรถเร็วบวกกับมีรางสังหรณ์ด้วย
บอกพ่อแล้วบอกเหมือนไม่อยากให้ไป แต่พ่อไม่ฟังบอกว่าไปครั้งนี้แล้วเดี๋ยวก็จะไม่ไปอีกแล้ว ลูกบอกไม่อยากให้ไปเลยวันนี้ พ่อบอก ไม่เป็นไรไปครั้งนี้แล้วก็เดี๋ยวไม่ไปอีกแล้ว ค่ะ อืม
ก็เลยหันไปบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องไปกับพ่อได้ไหมแต่แม่ก็ไม่ฟังจนมารู้ข่าวก็คือพ่อกับแม่ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตทั้งคู่
แต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งนี้กระบะคันนี้ที่เขาไปกันสองสามีภรรยาเนี่ยเขายังติดใจว่าตกลงฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูก
อืม
ยายามเตือนบ่ให้ไปเพราะว่าแกแล้วแต่แกก็บ่ฟัง เพราะว่า แกเลยว่าไปแค่นี้สุดท้ายพ่อก็บ่ไปไหมแล้ว
แกก็ลันไปจนได้ไปจริง

เดี๋ยวจะไปประชุมสหกรณ์จ้ะ
ไม่ว่าแกขับรถไวเกินไปสินะ
หนูก็เลยว่าพ่อลงมาลงมาแกก็ไม่ยอมลงมาแกหัวขวดเลย
หนูก็มาห้ามเมย์เมย์ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเราก็มาฟัง
แม่ก็เก็บข้าวของที่ว่าจำใช้จะเป็นของเรา ที่เป็นพวกแฮมเพิร์ดอะไรเนี่ยเพราะว่าเราใส่ประจำ
แม่เราก็บอกว่าสิ เราก็ไปเลยขึ้นรถหลวงพ่อไปเลย

สองสามีภรรยาสามีจะไปประชุมอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาเป็น รถกระบะที่เป็น กระบะตอนเดียว
ข้างหลังเป็นท้ายกระบะนั่งกันมาเต็มเลยข้างหน้าคนขับกับพระพิสุสงฆ์รูปหนึ่ง
ข้างหลังก็คนเต็มไปหมดก็กระเด็นกระดอนตกลงมาเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิด
คดีนี้มีโอกาสที่จะเป็นประมาทร่วมกันสูง
แต่เดี๋ยวต้องสอบพยานในที่เกิดเหตุก่อน
เพราะว่าถ้าจากภาพเนี่ยคือคล่อมเลนทั้งคู่ไง
แต่ต้องไปสอบพยานในที่เกิดเหตุก่อนว่ามันมีตัวแปรอื่นหรือไม่
อย่างเช่นมีรถคันอื่นมาตัดหน้า
จนทำให้คันใดคันหนึ่งเสียหลักไปคล่อมเลนแล้วชนประสานงาหรือไม่

แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ารถคันไหนผิด คันไหนถูก
เมื่อเช้านี้ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลเลยว่ามีผู้บาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
คือนายภัยศาลอ่อนสองชั้นกับนางพิกุลทองโคตรที่นั่งท้ายกระบะรถอีซูซุเสียชีวิตอีกสองนะฮะ
ทำให้รวมแล้วเสียชีวิตห้าศพในคดีนี้นะครับ ค่ะ